เอามาดูเรื่องนี้ฮะเรื่องของเด็กแว้นนะครับเด็กแว้นที่ชนบุรีนะครับ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาก็ออกไปแว้น ออกไปขี่จักรยานยนต์กับเพื่อนนะครับ
ไม่รู้ว่าใครอะ ใช้หนังสติ๊ก ใช้ลูกแก้วดีดยิงใส่ก็ปึ้งเข้าไปเนี่ยโอ้โห
แล้วแม่นจริงนะเข้าตาเลยฮะคือเข้าแบบเต็มเลยอะลูกแก้วลูกนึงอะ
บาดเจ็บนะครับ ที่เกิดเหตุเนี่ยฮะกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ
ที่ซอยถนนบ่อตกปลาสามสาว ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาในท้องที่สพแสนศุกร์ครับท่านผู้ชมครับ
ได้รับแจ้งเหตุมีเด็กวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาแล้วถูก หนังสติ๊ก ยิงด้วยลูกแก้วเนี่ยนะฮะ
เป็นกระสุนนะครับเข้าเบ้าตาพอดีนะครับ
เด็กที่บาดเจ็บอายุสิบห้าปีนะฮะเบ้าตาซ้ายลูกแก้วฝังเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องมาเอาออกให้นะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
นี่ฮะคันนี้ฮะคนเจ็บเนี่ยบอกว่าขี่จักรยานยนต์มานะครับ
มากับเพื่อนก็ขี่กันมาหลายคันเจ็ดแปดคันได้เข้ามาในซอยที่เป็นถนนบ่อตกปลาสามสาว
ปกติพวกตนก็ขี่เส้นนี้เป็นประจำนะคืนนี้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
อยู่ขี่มามีลูกแก้วยิงเข้ามาเข้าเบ้าตาซ้ายพอดี
รถก็เลยล้มบาดเจ็บซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนยิงหนังสติ๊กใส่พวกตน
ฮะมากันเจ็ดแปดคัน
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางไปบ่อตกปลาก็จะมีพวก
วัยรุ่นเด็กนักเรียนขี่จักรยานยนต์กันมาเป็นกลุ่ม บางทีนะมานะยกล้อก็มีเบิ้ลเครื่องเสียงดังก็มีนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็รถน้อยนะแต่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่มาอีก
ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนยิงหนังสติ๊กใส่เด็กกลุ่มนี้นะ
แต่ว่าเด็กเนี่ยที่โดนเข้าไปเนี่ยมันเข้าเบ้าตาพอดี
นี่ฮะลูกแก้วเนี่ยฮะเห็นไหม โอ้ค่ะ
ปึ้งเข้าไปเนี่ยเข้าเบ้าตาเลยฮะ
เห็นคาดคาดว่ามันน่าจะน่าจะหนีตำรวจเข้ามาซอยนี้เนอะหรือไง

แล้วชาวบ้านเราไปถามผู้สื่อข่าวเราไปถามชาวบ้านแถวนั้น

พวกนี้มาทุกคืนเด็กแว้นเนี่ยรวมกลุ่มกันขี่จักรยานยนต์เข้ามา
ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านทุกคืนนะ
ชาวบ้านด้วยกันเองก็เลยคาดว่าก็คงจะเป็นนี่แหละคนที่เขาเบื่อรำคาญ
ก็คงดักใช้หนังสติ๊กเอาลูกแก้วเนี่ยยิงใส่นะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกธนเศษประชาชัยศรีภูมิกับการสพแสนศุกร์บอกว่า
ตำรวจก็ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรอยู่ตลอดนะฮะ
พวกรถแต่งซิ่งเนี่ยตรวจจับ จับปรับยึดรถได้ทุกวันนะ
ไม่เคยละเลยนะฮะแต่ทีนี้มันก็มีเด็กที่มันก็แอบ
เส้นทางแบบนี้ฮะยิ่งกลางคืนมันก็เห็นไหม
ไปกันฟู้แข่งกันมั่งเบิ้ลเครื่องกันมั่ง เห็นไหม
ทางโล่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งรถที่แต่งซิ่งเนี่ย
ท่อก็จะเสียงดังนะครับแล้วถนนเส้นนี้ก็เปลี่ยวเงียบ
พอรถท่อเสียงดังมามันก็ยิ่งดังใหญ่นะครับ
ชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนคาดว่าคนที่ยิงน่าจะ รำคาญนะ
แล้วก็เลยเอาหนังสติ๊กเนี่ยยิงใส่ซะเลยตอนที่กลุ่มนี้ขี่รถผ่านมา
แต่ยังไงซะตำรวจก็จะหาคนที่ยิงเขาบาดเจ็บก็ต้องดำเนินคดี
แม้ว่าพวกนี้จะแต่งซิ่งขี่แว้นแต่ก็ไปทำร้ายแบบนี้ไม่ได้ไงใช่ไหม
นี่ฮะเห็นไหมดีตาไม่บอดนะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าโอ้จะสงสารหรือจะจุดจุดดี
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าอย่างนี้นี่แหละเออจะยังไงดีไม่รู้
คือน้องที่เป็นเด็กแว้นทั้งหลายนะหรือจะวัยรุ่นทั้งหลายก็แล้วแต่เนี่ยเด็กแว้นเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นเห็นเหตุการณ์นี้แล้วต้องสำนึกนะว่าจริง
ให้เขาด่านะให้เขาแจ้งตำรวจมาไล่ไล่จับยังดีกว่า
บางทีไปใครแจ้งตำรวจนะเดี๋ยว ใช่ ดีกว่ามาโดนแบบนี้ไง
เพราะคนเขารำคาญไง เป็นลูกแก้วนะดีดหนังสติ๊กใส่นะ
เอาปืนยิงเข้ามานี่โอ้โหตายนะ